ต่อกันเลยค่ะเรื่องนี้ด้านหลังของเราเนี่ย
ผัวเก่าสุดแสบบุกบ้านยกเขาเกลี้ยง อืม
อดีตเป็นคนรัก แต่ปัจจุบันเป็นคนรัก ครับ
ลักทรัพย์นี่แหละค่ะเอาไปหมดเลยนะ
ดูกันหน่อยค่ะเหตุการณ์นี้ดูคลิปเลยค่ะ
ตอนที่เธอไลฟ์เหตุการณ์ค่ะ โอ้เห็นไหม ดีแล้วได้บ้านกลับคืนมา
นี่ค่ะ สภาพบ้านสภาพบ้านซื้อไม่ให้เขาเอาไปเอาไป
ได้ได้เอาไปเพราะเขาไม่เคยมีชีวิตให้เขาไปอุทิศนี่นะ
พูดตรงๆว่า อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ผู้ยากไร้
ชีวิตไม่เคยมีเกิดมาไม่เคยเจอก็หายเข้าไป
ให้เขาไปเสีย เอาพี่ตั้งไม่เป็นไร ถ้าเห็นผ่านไลน์นี่ก็
บอเฟิร์นนะอุทิศให้เอาไปตาได้บุญใหญ่ไม่พื้อ
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันฉันอาจจะทูเบอร์ก็ได้ แวบแรกผมนึกว่าบ้านเพิ่งสร้างเสร็จใหม่นะ
ค่ะ บ้านนี้คือผ่านการอยู่มาแล้ว แต่ตอนนี้ขนของออกไปจนเกลี้ยงเลยอะ
เอาไปไม่พลือไม่พลือคือไม่เป็นไร อีกวันถ้าจะถูกเบอร์ก็ได้คือ ครับ
เดี๋ยวงวดนี้ฉันอาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ก็ได้ คือข่าวนี้นะมันคนละอารมณ์กับเข้าไปในบ้านแล้ว
คนร้ายมาขโมยของซึ่งเราไม่รู้จักว่าคนร้ายเป็นใคร แต่อันนี้รู้จักเลย คนรักเก่า ใช่
อดีตผัวตัวดีเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมแล้วคือหลับตาแบบภาวนาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไม่เคยมีก็ให้ไปไม่เคยมีก็ให้ไป
ไอ้ดอมหัวเราะอะไรไอ้ดอมหัวเราะอะไรนี่แหละนี่มนุษย์เมียไงนี่ครับหัวอกมนุษย์เมีย แบบเนี้ย
ก็เลิกกันแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ มันทำอะไรไม่ได้แล้วอะ
แล้วเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมคุณใบเฟิร์นเนี่ยคุณธนพรระลึกเย็นเนี่ยนะคะ
ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คเมื่อวันที่สองที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วไม่ใช่แค่นั้นไอ้ที่มันจี๊ดมันปี๊ดใจเพราะอะไรรู้ไหม
ผัวเก่าพาแฟนใหม่มาอยู่ในบ้าน

แล้วเดี๋ยวน้ำแข็งจะเล่าให้ฟังต่อว่าทิ้งอะไรไว้ในบ้าน

อย่าเพิ่งด่วนตัดสินนะต้องฟังฝั่งผู้ชายด้วย

ไม่คือเราต้องพูดในสองมุม

เดี๋ยวเป็นตัวแทนผัวเดี๋ยวก็จะเล่าอีกอารมณ์หนึ่งเหมือนกัน

รถที่เธอใช้อยู่ผัวมาตัดสายเบรก
เฮ้ยผัวมาแอบตัดสายเบรกนี่ คือ กะเอาให้เธอตาย Nè một nè.

เออเธอบอกด้วยว่าหนี้ทิ้งไว้เธอหลายล้านเลย
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยคุยกับคุณเฟิร์น
คุณเฟิร์นเอานั่งก่อนนั่งก่อน
น้ำเย็นดื่มน้ำเย็นหายใจเข้าหายใจออก

คุณเฟิร์นก็เล่าให้ฟังนี่นี่ตอนที่นักข่าวไปคุยด้วยนะคะ
คือบ้านคุณเฟิร์นอยู่ที่อำเภอหลังสวนที่ชุมพร
แล้วคุณเฟิร์นบอกว่าอะเดี๋ยวจะหาว่าพี่โม้

นี่ในโซฟาที่อยู่เนี่ยมันยังเหลือให้ได้นั่งบ้าง
แต่ไอ้ที่อยู่ที่บ้านอะ

ฟอร์นิเจอร์เอาไปแอร์เอาไปทีวีเอาไป

ใช่ค่ะแล้วตุ๊กตาที่อยู่ที่ศาลยังเอาไปด้วยเลย

คุณเฟิร์นปัญหามันเกิดจากอะไร

จริงพี่หย่ากันตั้งแต่สามสิงหาปีที่แล้วแล้ว

รักเจ็ดปีไม่รู้ดีกี่หนค่ะ
แล้วบ้านหลังที่อยู่เนี่ยเป็นชื่อของเฟิร์น

ทีนี้พอหย่าเนี่ยดำก็ให้ทนายความก็ร่างเป็นหนังสือมาเลยนะ
ทำหนังสือสัญญาว่าบ้านหลังนี้มันจะต้องเป็นสินสมรส

บอกว่าถ้าเกิดดำอยากได้บ้านต้องผ่อนต่อนะ
หกเอ่อหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทต่อเดือน
แล้วต้องเอาตังค์มาให้คุณเฟิร์นห้าแสน

ท้ายสัญญาระบุด้วยบอกว่าถ้าเกิดดำไม่ทำตามเนี่ย
บ้านนี้จะต้องตกเป็นของคุณเฟิร์น
สุดท้ายดำไม่ทำตามสัญญาค่ะคุณผู้ชม
แล้วหลังจากที่หย่ากันเรียบร้อยแล้ว

ที่บอกว่ามีการพาผู้หญิงใหม่มาอยู่ด้วยไง
จนตัวคุณเฟิร์นเองบอกว่าแล้วจะให้อยู่ยังไงไหวอะ

คุณเฟิร์นก็ต้องระเห็จไปอยู่บ้านเพื่อน
ทีนี้พอคุณเฟิร์นไม่อยู่บ้านในดำนะ
เอาเสื้อผ้าของคุณเฟิร์นพับพับพับนี่
นี่นี่ใส่รังพวกเนี้ย เสื้อคุณเฟิร์นจากที่อยู่ในตู้ นี่เสื้อผ้าคุณเฟิร์นเหรอ
ใช่เอามามันใช้คำว่าพับไม่ได้

แล้วยกรังนี้นี่เอาไปทิ้งไว้ที่ป้อมตำรวจในชุมชน

แล้วคุณเฟิร์นเธอบอกว่าเธอโดนขู่ตลอดเลย
ไอ้ที่ปวดจี๊ดใจรู้ว่าพาผู้หญิงคนใหม่มาในบ้านไม่พอนะ
มีผ้าอนามัยที่ใช้แล้ว โอ้ย
อยู่ที่บ้าน วางอยู่แบบเต็มบ้านคุณผู้ชม

เอาจริงนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นเรื่องของการทำของ

นี่ไง ใช่ค่ะ เหรียญเพียบเลย แอบเคยเคยได้ยินเหมือนกันนะเคยได้ยินเหมือนกันเรื่องแบบนี้
นี่ไงคุณเฟิร์นเขาก็เลยต้องเอาก้านมะยมมาพรมน้ำมนต์
เหมือนกับเป็นการปัดเป่าขจัดสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้าย
แล้วคุณเฟิร์นบอกว่าไม่ยอมยังไงก็จะฟ้องให้ถึงที่สุด

โอ้โหปัดรังควานเลยเหรอพี่เฟิร์น ปัดเสนียดจันไรออกไป ถูกต้อง
อย่างนั้นเมื่อกี้คุณเป็นมนุษย์เมียใช่ไหม
แล้วไหนพี่เขาชื่อดำผมจะเป็นมนุษย์ผัวให้

พี่ดำอดีตสามีนะครับมาบอกกับเรา
บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นชื่อของเมียจริงแหละพี่
แต่ยืนยันว่าเขาทำมาค้าขายทุเรียนกับอดีตภรรยามา
ช่วยกันส่งค่าบ้านมาตลอดฟังดำบ้าง นะครับ
แล้วชีวิตคู่มันเริ่มมีปัญหาหลังคบกันปีที่สองนะฮะ
จับได้ว่าอีกฝ่ายไปคบหาผู้ชายคนอื่น
แต่ว่าเพราะรักไงจึงให้อภัยตลอด
แล้วฝ่ายหญิงก็สาบานว่าจะไม่ทำแล้ว
จนมาแต่งงานจดทะเบียนกันสองปีนะพี่
หมดเงินค่างานแต่งไปสี่ห้าแสน
แล้วมาอย่าขาดกันนะเมื่อปีปีที่แล้ว
เพราะว่าจุดแตกหักในฝ่ายหญิงยังคบกับผู้ชายคนอื่นอยู่
ส่วนบ้านถูกธนาคารยึดขายท่อตลาดก่อนหย่าแล้วล่ะครับพี่
บ้านก็เป็นกรรมสิทธิ์ของคุณใบเฟิร์นเขา
แล้วตอนที่เขายินยอมออกจากบ้าน
ก็บอกตำรวจด้วยว่าจะขอขนของไปทุกชิ้นนะ
ยืนยันว่าจะไม่คืนนะฮะ
ส่วนที่อ้างว่านะครับขนไปแม้กระทั่งตุ๊กตาสารพระภูมิไม่จริง
ไม่จริงดำไม่ได้เอาไปนะดำไม่ได้เอาไป

นี่แหละครับแล้วก็ปฏิเสธเรื่องที่ฝ่ายหญิงอ้างด้วยว่า
มีการตัดสายเบรกรถนะฮะที่ยกให้ใบเฟิร์นหลังหย่าแล้ว

หวังเงินประกันอะไรนะไม่จริงไม่จริงฟังดำบ้าง

เบรกเนี่ยมันเป็นลักษณะพิเศษ
อีกฝ่ายอาจจะไม่รู้ด้วยว่าเบรกรถมันมีปัญหา

ดำบอกว่ากำลังปรึกษาทนายความอยู่

เนี่ยคุณผู้ชมฟังจนถึงตอนนี้
ถามว่าคุณผู้ชมเชื่อฝั่งไหน แต่ ครับ
แต่บอกเลยนะไม่ว่าคุณผู้ชมจะเชื่อฝั่งไหน

เราน่ะเป็นคนนอกเราเป็นคนที่ดูข่าว

เพราะว่าท้ายที่สุดเรื่องนี้ความจริงมันมีอยู่แล้ว

ถ้าเกิดว่าใบเฟิร์นฟ้องมาเขาจะฟ้องกลับนะคะ
ดังนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวรอให้มันเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
เราฟังข่าวเราอ่านข่าว
มันอาจจะมีจังหวะบางช่วงบางตอนที่เอออินไปกับเรื่องบ้าง
แต่ท้ายที่สุดเราต้องออกมาถอยออกมา

เพราะว่าถ้าบางเรื่องเดี๋ยวเขาดีกันเราก็บู้
เรื่องเหรียญเยอะเนี่ยผมลองไปดูเออมันมีความเชื่อนะ ใช่ไหม ไอ้เรื่องผ้าอนามัยเนี่ยบางทีเขา
ส่วนเรื่องเหรียญเยอะผมลองไปดูเออมันมีความเชื่อนะ